เราก็มาต่อกันที่เรื่องราวของความรักที่เป็นที่พูดถึงกันอยู่ในช่วงเวลานี้

เอาคู่ที่เป็นข่าวดังเมื่อวานนี้ก่อนกันแล้วกัน

อย่าทำให้งงสิ
เจชนะทิพย์นะครับกับเมพิชชนาธิ์นะครับ
เรื่องราวต่างท่านคงทราบกันดีพอสมควรอยู่แล้วนะครับ
บางท่านก็ทราบละเอียดกว่าเราด้วยซ้ำนะ
ผมก็วันก็ไม่ทำอะไรก็ไปส่องไอจีของเขาฮะ
นี่ล่าสุดก็ไอจีอินสตาแกรมของเมพิชชนาธิ
ยังไม่เคลื่อนไหวอะไรเนอะมีภาพเดิม

ก็ยังไม่มีอะไรฮะยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ

คุณเจผมก็ไอจีเขาก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ
แต่ว่ามีภาพของการแข่งขันของเขานะครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องลงอุ่นเครื่อง
เจชนะทิพย์ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากมีข่าวคราวเรื่องความรักที่เมย์บอกว่าไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว
ก็ขอออกมาก็แล้วกันมันถึงทางตันนะครับ
จากปัญหาเรื่องในครอบครัวของเมย์กับของเจกับเมย์ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
วันนี้ครับเจชนะทิพย์สงกระสินนักฟุตบอลดังของไทย
ซึ่งตอนนี้ไปค้าแข้งอยู่ที่เจลีกของญี่ปุ่นนะครับ

เป็นภาพที่นักเตะของทีมรวมถึงเจชนะทิพย์ด้วย
เดินทางไปลงสนามอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูการใหม่ในเจลีกของญี่ปุ่น
นะครับ ก็อุ่นเครื่อง ครั้งนี้เนี่ยทีมของเจชนะทิพย์ชนะไปหนึ่งศูนย์นะฮะ
นี่ก็สีหน้าก็ยังพอมีรอยยิ้มให้เห็นอยู่นะครับ
หลังจากที่ข่าวทางเมืองไทยนี่ดังเหลือเกินเรื่องความรักกับเมพิชชนาธิ์แฟนสาวนะครับ
การแข่งขันในวันนี้ทีมของเจชนะ หนึ่ง
เขาก็แบ่งการแข่งขันเป็นสามช่วงนะครับช่วงละสามสิบห้านาที
เจเนี่ยถูกส่งลงสนามในช่วงที่สองตั้งแต่นาทีที่สิบห้านะครับ
ก็ถือว่าก็โชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรสำหรับข่าวที่บอกมานะครับ
ได้ลงเล่นในเกมที่เป็นตัวลุกฝั่งซ้ายนะครับ
เป็นตัวเชื่อมเกมประสานงานทำเกมบุกสวยได้หลายครั้ง

ดิฉันก็ไปส่องไอจีคุณเจมส์

ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดลงรูปสามวันก่อนคุณภาคภูมิ

อ่าเราก็ดูรูปนี้ไปรูปล่าสุดวันนี้ นะฮะ ใช่ค่ะ

เอาได้นะฮะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เองเขาก็ไม่ได้มีอะไรออกมาให้สัมภาษณ์นะ
พ่อแม่ของเจวันนี้ใช่ ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตนะคะ
ดูดวงให้ทั้งคู่หน่อยนึงนะคะ
เพราะว่าเพราะว่ามันมีประเด็นที่คุณเมย์ออกมาบอกไงบอกว่าทางครอบครัวของคุณเจบอกว่า
ทั้งคู่เนี่ยเกิดปีไก่เหมือนกัน

อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าจะอยู่กันยากหรือเปล่าเนี่ยค่ะ

รอบหนึ่งพอดี สิบสองปีห่างกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีขออนุญาตนะคะขออนุญาตทั้งคู่นะคะ
ให้อาจารย์พอพาทินีคอลัมนิสต์ดูดวงรายวันหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เดี๋ยวลองไปฟังหน่อยนะคะว่าดวงชะตาของทั้งคู่วันเดือนปีเกิดเป็นยังไง
ความรักเป็นยังไงเกิดปีไก่เหมือนกันมันจะไม่ดีจริงหรือเปล่า

เท่าที่ผูกดวงดูคู่สมพงษ์มาเนี่ยถือว่าเขาเนี่ยเป็นคู่ที่รักกันมากเลยนะ
ก็คือเขาเนี่ยคู่กันได้ดีมาก
เท่าที่ดิฉันเนี่ยดูดวงมาหลายคนนะหลายคู่นะ
ไม่มีใครที่แบบเข้ากันได้ขนาดนี้ก็คือเขารักกันแล้วคือเข้ากันได้แบบทุกเรื่องเลย
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบพื้นดวงนะ
เขาเป็นคนที่มีดาวเสาเกาะอยู่ที่ดวงของคู่เขา
ก็คือเขาเป็นคนที่มีคู่ยากเพราะว่าดาวเสาเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของความเชื่องช้า
ก็คือมีคู่ยากคู่ช้าตัวเขาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบ
เขาเรียกว่าเขาพิจารณาในเรื่องของคู่ค่อนข้างเยอะ

ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมหรือว่าอะไร
คือมันเป็นสิ่งอะไรที่แบบว่ามันพาให้แบบว่ามันต้องมันต้องมีอุปสรรคมีปัญหา
ดวงฝ่ายชายเนี่ยเขาถือว่าเขารักผู้หญิงคนนี้มากนะ

แต่ว่าตัวเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะรักฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาก็แบบว่าเขาก็ยังโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ
เป็นคนดีที่แบบฟังคนรอบข้าง
เพราะฉะนั้นคนรอบข้างเนี่ยก็จะแบบมีอิทธิพลกับตัวของเขา
จริงไม่เกี่ยวนะเพราะว่าคนเกิดปีละกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนธาตุทอง
ธาตุทองกับธาตุทองเนี่ยเขาเรียกว่าเสริมเสริมดวงให้กัน
ทำให้ท่าทองเนี่ยยิ่งแบบว่าแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
อ่า เขาเรียกเป็นคู่พารวยเลย

เพราะว่าดวงของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเรียกว่ามีอุปสรรคไปอีกสองปี
สองปีหน้านะอ่าก็คือแบบต้องอดทนมากๆอะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะถ้าสมมติว่ารักกันจริงมันต้องรอด อืม ครับ อืมอาจารย์พอพาทินีก็ดูดวงรายวันในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ นะคะ อ่า

ก็อยากจะให้รออีกสักสองปีได้ไหมล่ะที่ให้สัมภาษณ์กับไทย
อยากจะแต่งตอนนี้หรือเปล่าคุณพ่อก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ก็นี่ถ้า ผ่านสองปีไปได้
ก็อาจจะได้แต่งเหมือนที่อาจารย์พอบอกก็ได้
ถ้าอาจารย์บอกว่าก็ต้องอดทนหน่อยอดทนหน่อยช่วง
ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็น่าจะดีก็ลุ้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้
กำลังใจมาเต็มหน้าจอเลยนะคะ